ตอนนี้ที่จันทบุรีนะครับตำรวจก็ตามไล่ล่าสองฆาตกรโหดนะครับ
ซึ่งไปบุกกระหน่ำยิงพ่อค้าทุเรียนดับคาบ้านเสียชีวิตต่อหน้าลูกสาวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับสี่สิบ นะครับ
บ้านห้วยสะท้อนหมู่สามตำบลทุ่งเบนจามอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสองคูหาภายในตัวตลาดห้วยสะท้อน
ผู้เสียชีวิตก็คือนายอภิเดชช่วยประคองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัด
กลางหลังห้านัดแล้วก็ข้างลำตัวซ้ายอีกหนึ่งนัดนะครับ
โดยนางอรไทยช่วยประคองภรรยาของผู้เสียชีวิตก็
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าสามีประกอบอาชีพเป็นพ่อค้ารับซื้อทุเรียน
เข้ามาเช่าห้องพักมาพักอาศัยที่อาคารพาณิชย์แห่งนี้
เพื่อจะรับซื้อทุเรียนเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา
และก่อนหน้านี้สามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนเลย
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษานะครับได้เกิดมีปากเสียงทะเลาะกับคนข้างบ้าน
เรื่องของการจอดรถขวางทางเข้าออกถึงขั้นที่อีกฝ่ายเนี่ย
ขู่อาฆาตขู่ไว้แบบนี้บอกว่าเดี๋ยวเจอกูแน่ หลังจากนั้นนะครับ
ต่างฝ่ายต่างก็เงียบกันไปจนคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ
จนถึงช่วงค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับขณะที่นางอรไทยเนี่ย
พาลูกคนเล็กขึ้นไปนอนชั้นบนส่วนนายอภิเดชสามีซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็พูดคุยอยู่กับลูกสาวคนโตอยู่ชั้นล่างไม่นานตัวภรรยาได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นหลายนัดแล้วก็เสียงเงียบไป แล้วลูกสาวที่ตอนแรกอยู่ชั้นล่างเนี่ยนะฮะ
ก็วิ่งหน้าตาตื่นขึ้นมาบอกแม่บอกว่าพ่อถูกยิงพ่อถูกยิงทีนี้แหละครับ
เธอก็ลงมาดูพบว่านายอภิเดชสามีถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วนะครับ

ของตำรวจบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเนี่ย
ถูกยิงหลายนัดนะคุณนะ บริเวณศีรษะหนึ่งนัดกลางหลังห้านัด
ข้างลำตัวซ้ายอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่อีกหลายปลอกนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางตำรวจก็มีการสอบถามลูกสาวคนโตที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็ลูกสาวคนโตก็บอกกับตำรวจบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายชะกันสองคนขี่รถจักรยานยนต์
จากนั้นนะครับหนึ่งในคนร้ายได้ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงไปที่พ่อซึ่งพ่อยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าบ้าน
พ่อพยายามวิ่งหนีไปหลังบ้านก่อนจะถูกตามมายิงซ้ำอีกหลายนัดจนล้มฟุบจมกองเลือดต่อหน้าลูกสาวเลยนะฮะ
จากนั้นคนร้ายเนี่ยก็ขี่รถหลบหนีไปทันทีนะครับซึ่งคนร้ายทั้งสองคนก็สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าด้วยนะครับ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน เนื่องจากคนร้ายก่อเหตุอุกอาจนะครับ ซึ่งตำรวจจะเร่งสืบสวนคลี่คลายคดีต่อไปโดยเร็วนะฮะ
แล้วก็ตำรวจก็ได้ถ่ายภาพเก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุทั้งหมดสอบปากคำพยานแวดล้อมบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ประสานทีมสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดทั้งบริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ